เกิดเรื่องเศร้าขึ้นครับเพราะว่าพบร่างของตำรวจยศในพลนะฮะ
พลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุขครับตำแหน่งผู้บัญชาการประจำสำนักงาน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถูกยิงตายหน้าบ้านพักนะครับ
ตอนนี้คุมตัวเมียของผู้ตายสอบปากคำสภาพร่างกายของเมียและจิตใจคือตกใจมากและเอาแต่ร้องไห้นะครับ
ตำรวจสนธรรมศาลาครับพร้อมกับหน่วยกู้ภัยและแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตายรีบไปตรวจสอบครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณ ถนนบรมราชชนนีนะฮะแขวงศาลาธรรมศพเขตวัฒนากรุงเทพมหานครครับ บ้าน
ตำแหน่งผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ถูกยิงด้วยปืนที่หน้าอกหนึ่งนัด
แล้วพบศพเนี่ยอยู่ที่ชั้นหนึ่งของตัวบ้าน

นุ่งเพียงแค่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
คือท่านนี้นะครับพลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุข
พอขึ้นไปตรวจสอบที่ชั้นสองเนี่ยพบปืนขนาดเก้ามมครับ

แล้วมีปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
มีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็คือเมียของผู้ตายครับ
ทราบชื่อต่อมาคือพันตำรวจตรีหญิงพรประภาปิ่นสุข

ตำรวจควบคุมตัวไปที่สนธรรมศาลานะครับ
เพื่อสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ในเบื้องต้นจากการสอบถามคนงานภายในบ้านบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงของผู้ตาย
ทะเลาะกับเมียที่ชั้นสองของบ้าน
และหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดครับ
แล้วได้ยินเสียงเมียผู้ตายร้องเสียงดัง
ก็เลยวิ่งขึ้นไปดูพยายามจะอุ้มคนเจ็บ

แต่เห็นว่ามีเลือดท่วมตัวก็พยายามที่จะส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
แต่สุดท้ายพบว่าตายแล้วครับ

แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน
ตำรวจครับก็เลยคุมตัวเมียของผู้ตาย

แล้วก็เก็บคราบเขม่าวดินปืน

ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
สำหรับพลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุขครับ
เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

และได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และขึ้นเป็นผู้บัญชาการนะครับ
ประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผ่านคดีสำคัญมามากมายครับ
ในอดีตเคยดูแลคดีสำคัญ แต่ละคดีเนี่ยต้องพูดถึงเลยครับ
ไม่พูดไม่ได้คดีลักลอบล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
ที่มีผู้ต้องหาคนสำคัญจำได้ไหมครับ

อดีตผู้บริหารของบริษัทอิตาเลียนไทย

แล้วก็ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญคดีที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ต่อมาครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ

เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุแล้วบอกว่าสาเหตุการตายของพลตำรวจโทปัญญา
มาจากถูกเมียยิง
ตอนนี้ยังไม่สามารถพูดคุยกับเมียของพลตำรวจโทปัญญาได้
เนื่องจากว่าเธอยังช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คาดว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งจึงจะสามารถสอบปากคำได้นะฮะ
นอกจากนี้มีการมอบหมายให้พลตำรวจตรีจักรภพสุคนธราชครับ
ผู้การนครบาลภาคเจ็ด ร่วมสอบปากคำด้วย
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเอาโทรศัพท์มือถือกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบ
สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากปัญหาความเครียดในครอบครัว
ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานด้วย ค่ะ
และไม่เกี่ยวข้องกับการทำคดีบ่อนพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปดด้วยนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทฐิติแสงสว่างเนี่ยนะฮะผู้การนครบาล บอกว่าจากการสอบถามแม่บ้าน
ได้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเสียงปืนดังขึ้นเนี่ย ไม่ได้มีสัญญาณการทำร้ายร่างกาย ค่ะ
หรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งเลยนะครับ
บาดแผลที่พบก็คือพบว่าถูกยิงเข้าที่บริเวณราวนมด้านซ้ายและขวา
ส่วนจะเป็นปืนขนาดใดนั้นรอผลการตรวจพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่ครับ
เพราะไปเจอปืนสองกระบอกอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือเก้ามมแล้วก็จุดสาม

ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกัน
นิสัยส่วนตัวเป็นคนอารมณ์ดีนะครับน่ารักสุภาพและมีความรู้และขยัน
แล้วครอบครัวนี้เอาจริงแล้วก็คือเป็นครอบครัวที่น่ารักด้วย
ก็เลยแปลกใจและตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของความเครียด
หรือปัญหาส่วนตัวในครอบครัวนะครับ
เราส่งคุณเปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เข้าไปเก็บพยานหลักฐานในบ้านทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเลย
หลังจากที่รู้ว่าจุดเกิดเหตุจริงๆมันอยู่ชั้นสองแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายศพลงมาที่ชั้นล่างค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ค้าขายของฝั่งตรงข้ามบ้านของผู้ตายนะคะ
บอกว่าประมาณสักบ่ายโมงกำลังจะมาเปิดร้านขายอาหารเลย
ได้ยินเสียงดังปั้งเป็นเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องด้วยความตกใจค่ะแล้วก็เงียบไป
จากนั้นอีกสามนาทีต่อมาได้ยินเสียงปืนดังอีกหนึ่งนัดค่ะ
แล้วก็เสียงกรีดร้องของผู้หญิงเช่นเดิม
จากนั้นภรรยาของผู้ตายก็เดินออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
บอกให้ไปช่วยยกร่างสามีลงมาจากชั้นสองนำส่งโรงพยาบาลหน่อย
แม่ค้าเล่านะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมาเปิดร้านขายอาหารอยู่ตรงนี้สี่ปี
ก็เห็นครอบครัวนี้อาศัยอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
คนในครอบครัวนี้มารยาทดีทุกคนพูดจาน่ารักภัยร้อ
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้ยินเลยว่ามีปากเสียงทะเลาะกันในบ้าน
และเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยยังเห็นทั้งคู่ไปงานศพด้วยกันอยู่เลย
ก็ยังตกใจว่ามันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ได้ยังไง ยินเสียงไปเรียกเพื่อนบ้านมาดูซิยายได้ยินเสียงปืนกับมีคนร้องยายว่าอย่างนี้ที่ไหนเดี๋ยวนี้นี่ยายว่าอย่างนี้ ก็เสียงผู้หญิงคนร้องแบบคล้ายๆว้ายแบบคนตกใจอย่างนี้เลยเนาะเขาก็เปิดประตูออกมาเขาเปิดประตูออกมาเขาทำโอ้ยอย่างนี้อย่างนี้
ได้คุยกับในปิ่นชนิดกุลนะคะอีกคนที่อยู่ใกล้เคียงอะค่ะก็บอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยผู้ตายเหมือนกัน
แต่ด้วยความที่อายุก็เยอะแล้วและสุขภาพไม่แข็งแรง
อุ้มร่างก็ไม่ไหวอะค่ะทำได้แค่ยืนมอง
เขาบอกว่าตอนนั้นเท่าที่เขาสังเกตดูอะ ครับ
พลตำรวจโทปัญญาน่าจะเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่ารอรถพยาบาลนานกว่าครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเจอผู้ตายออกมารดน้ำต้นไม้หน้าบ้านนี่เอง
เมื่อวานก็เห็นเรียกหมอนวดมานวดที่บ้านอยู่เลย
ปกติเห็นผู้ตายกับภรรยารักกันดี

เอาข้าวของไปฝากเพื่อนบ้านเป็นประจำ

พลตำรวจโทปัญญาดูสู้ผอมลง
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่า บอกเออช่วยด้วยลุง ตายแล้ว เขาก็พูดแค่นี้ผมก็เข้าไปเลย ผมก็ยืนดูผมผมไม่กล้าเข้าไป
รอรถพยาบาลโทรกันก็มาเป็นชั่วครึ่งชั่วโมงกว่า
ส่วนแม่บ้านแล้วก็คนงานในบ้านหลังเกิดเหตุ
ก็อยู่ในอาการที่ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใด
เพราะว่าเขาบอกว่าก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้วค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจแล้วก็น่าตกใจมากนะครับ ใช่
ยศใหญ่ในพลนะฮะถูกยิงตายแล้วก็เป็นตำรวจมือชะกาดด้วย

คือเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะมีปมเหตุอะไรบ้างเนี่ย
แล้วชัวร์ใช่ไหมว่าเมียเป็นคนยิง
ล่าสุดครับทีมข่าวเดินทางไปที่โรงพักธรรมศาลาครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำเมียของผู้ตาย
เธอเป็นคนยิงครับแล้วเธอก็ร้องต่อแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกนะฮะ

ส่วนเพื่อนของผู้ตายและก็เป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุด้วย

เล่าให้ฟังบอกว่าส่วนตัวรู้จักกับพลตำรวจโทปัญญา
แล้วก็เมียของผู้ตายมานานหลายปีแล้ว
นี่ถือว่าเป็นครอบครัวที่รักกันดีและอยู่มานานหลายสิบปีครับ

ไม่รู้เหมือนกันว่าในครอบครัวมีปัญหาอะไรทะเลาะกันบ่อยไหม

ก็ไม่เหมือนไม่เหมือนว่าจะมีปัญหาอะไรกันนะ
ส่วนตัวของเมียผู้ก่อเหตุก็เป็นคนพูดจาดีด้วย

เมียผู้ตายเป็นแม่บ้านนิสัยน่ารัก
เธอเองสนิททั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง

มีเหตุผลกลใดที่จะทำให้ฝ่ายหญิงตัดสินใจ
ยิงสามีจนถึงแก่ความตาย
เพราะปกติแล้วนิสัยก็ดูเป็นคนดีและน่ารักมาโดยตลอด
หลังเกิดเหตุครับเห็นว่าได้เจอกันแล้วด้วย
ของผู้ตายอยู่ในอาการช็อกร้องไห้เสียใจ

เมื่อกี้เธอบอกว่ามีโอกาสขอเปิดโลงขอขมาศพ

ก็บอกว่าขอให้ดวงวิญญาณเดินทางไปสู่พบภูมิที่ดี
นักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะ
แล้วมีใครพูดอะไรเพิ่มเติมจังหวะนั้นอีกหรือไม่

ในส่วนตัวเจ้าที่ผู้เสียชีวิตจะยิงตัวเองไหมค่ะหรือว่าอย่างนี้

จะจะยิงตัวเองไหมฮะหรือว่าไงครับ ไม่รู้สิก็ไม่ไม่ไม่เห็นจะมีเหตุจูงใจ
ต้องยิง นะคะอันนี้อันนี้คือคือเราไม่รู้จริงเรื่องส่วนตัวลึกอะก็ให้ขอเข้ามา
เห็นเมื่อกี้เห็นบอกตอนที่แรกพูดบอกว่าให้ให้

อะไรนะคะจำไม่ได้ว่าพูดอะไร อ่า
นี่ครับคือนักข่าวถามประโยคสุดท้าย
เมื่อกี้ได้ยินเหมือนกับว่าพี่บอกว่าปล่อยพี่บุ๋มไป
บุ๋มบุ๋มนี่คือเมียของผู้ตายนะครับชื่อเล่น
เจ้าตัวก็เลยบอกว่าอะไรนะคะจำไม่ได้แล้วว่าพูดอะไรไป อื
นี่นะฮะนอกจากนี้นักข่าวของเราเนี่ย
ไปเจอกับน้องสาวผู้ก่อเหตุเดินทางมาตามเรื่องนี้เหมือนกัน
ที่โรงพักอยากจะขอสัมภาษณ์พูดคุย

ก็พยายามจะถามนะครับว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
น้องสาวผู้ก่อเหตุบอกแค่ว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัว
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยรู้นะเวลาที่เจอกันทั้งคู่เนี่ย
พี่สาวแล้วก็พี่เขยก็ดูรักกันดีตอนนี้พี่สาวเสียใจ
แล้วก็ต้องปลอบลูกสาวด้วยยอมรับย้ำกับตัวเองว่า
ไม่รู้เลยไม่รู้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ความคืบหน้าของทางคดีครับเมื่อตอนช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจคุมตัวเมียของผู้ตายไปสอบปากคำ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นคนใช้ปืนยิงพลตำรวจโทปัญญาจริง
แต่ไม่ยอมบอกถึงสาเหตุที่แท้จริงยังไม่พร้อมให้การกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ
ในเบื้องต้นครับผู้บังคับบัญชาสั่งการให้แจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับผู้ต้องหาเอาไว้ก่อน
จากนั้นประสานพิสูจน์หลักฐานครับเก็บข้อมูลหลักฐาน
คราบเขม่าวดินปืนและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ส่วนร่างของพลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุขนะครับ
ส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ก่อนที่จะมอบร่างให้กับครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
หากมีความคืบหน้าทางคดีหรือปมเหตุที่แท้จริง